ดังนั้นเรามาตรวจสอบสภาพอากาศกับคุณคุปตนันกันดีกว่านะครับ

สวัสดีทั้งสองท่านนะครับแล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
พรุ่งนี้วันหยุดสุดสัปดาห์อีกแล้ว
วันหวยออกด้วยนะครับหลายคนเงินสะพัดไปใช้เงินกัน
หวังว่าจะถูกรางวัลสักนิดหนึ่งในช่วงบ่าย

นอกจากในไทยแล้วต่างประเทศตอนนี้อากาศก็แปรปรวนเหมือนกันนะครับ

ที่นี่เขาเกิดปรากฏการณ์พายุงวงช้าง
ปกติเราเห็นพายุงวงช้างเราจะเห็นแค่ลูกสองลูก
อันนี้เกิดขึ้นพร้อมกันสิบสองลูก

ลูกเนี่ยนะครับเกิดขึ้นที่บริเวณชายฝั่งนะครับที่เมืองโนซีนะครับ
ซึ่งอยู่ในดินแดนคลัสโนด้าทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของรัสเซีย
จะสังเกตว่านี่เป็นกล้องจากนักท่องเที่ยว
ที่ถ่ายภาพปรากฏการณ์พายุงวงช้าง
สังเกตนะครับมีเป็นงวงเป็นงวงทอดยาวลงมาจากก้อนเมฆ
ลงสู่พื้นน้ำนี่หลายงวงเลยทีเดียว
จุดพีคอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูดี
ระหว่างที่เกิดพายุงวงช้างเกิดขึ้น
เดี๋ยวจะมีบางสิ่งเกิดขึ้น
ตอนนี้กล้องกำลังแพนนะครับจับภาพพายุงวงช้างที่เกิดขึ้นในท้องทะเล
จะสังเกตว่ามีหลายลูกเกิดพร้อมกันซึ่งสภาพอากาศแบบนี้ค่อนข้างแปรปวน
น้ำทะเลอุ่นท้องฟ้าเย็นนะครับท้องฟ้ามีอากาศเย็น

เดี๋ยวดูไป สักพักหนึ่ง เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู แต่นี่เรื่องจริงใช่ไหม

ผมรอดูฮะ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับสนามบิน
ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวสังเกตดู
พายุงวงช้างสิบสองลูกสิบสองลูกเนี่ย
ถ้าหากคนอยู่บนเครื่องบินแล้วลงมาดูคลิปนี้เนี่ยน่าจะสะเทือนใจไม่น้อย
แต่โชคดีที่เครื่องบินลำนี้สามารถที่จะลงจอดได้อย่างปลอดภัย
ที่สนามบินแต่ว่าหลังจากที่เครื่องบินลำนี้ลงจอดเนี่ย
ก็สั่งระงับการบินเที่ยวอื่นที่จะออกจากสนามบิน

เห็นอย่างนี้เนี่ยเห็นไหมฮะดำขนาดนี้
ท้องฟ้ามืดแบบนี้นะครับมีลมแรงฝนตกหนัก
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสภาพอากาศที่ค่อนข้างที่จะแปรปวน
ตอนนี้ ฝั่งซีกโลกข้างบนเขากำลังจะเปลี่ยนฤดูแล้ว
จะฤดูฝนฤดูร้อนเข้าสู่ฤดูฝนแล้วนะครับ
ก็มีความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะ
ใครไปช่วงนี้ก็อาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ
น่ากลัวนะภาพน่ากลัวแต่ว่าต้องยกนิ้วให้กัปตันเลย

อย่างที่บอกคุณสุภาษาราไว้ถ้าหากไปเที่ยวในพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
ตะวันออกในระยะนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงที่ค่อนข้างที่จะดีกว่าช่วงที่ผ่านมา
เพราะว่าจากภาพรวมสถานการณ์ฝนทั่วไทย ลดลงกว่าช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมา
ภาพรวมกลุ่มก้อนเมฆที่เกาะตัวขึ้นค่อนข้างบางตา
ส่วนใหญ่นั้นกลุ่มเมฆกลุ่มฝนมีการก่อตัวแถวบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
จังหวัด น้องคายจังหวัดนครพนมจังหวัดอุตรดิตถ์จังหวัดเลย
แล้วก็บริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงราย
ส่วนบริเวณทางตอนล่างก็มีแถวบริเวณจังหวัดสมุทรสาคร
มุดปราการกรุงเทพมหานครบางส่วนเท่านั้นภาคตะวันออกฝนลดลง
และคาดการณ์ว่าหลังจากนี้สุดสัปดาห์ฝนก็จะน้อยลงไป
ก็ปัจจัยสำคัญตอนนี้ก็เนื่องมาจากมีการเหนียวนำเอากลุ่มฝนออกจากเมืองไทยของเรานะครับ
เกาะตัวบริเวณทางตอนบนของประเทศฟิลิปปินส์
เมื่อช่วงสองสามวันที่ผ่านมาล่าสุดตอนนี้พัฒนาความระลมต่อเนื่องนะครับ
โดยพายุลูกนี้มีทิศทางถ้าหากเราไปดูกราฟิกต่อไป
จะมีทิศทางเคลื่อนที่เข้าสู่บริเวณเกาะฮ่องกง

ซึ่งแน่นอนการพัฒนาความระลมแบบนี้
ก็สามารถที่จะเหนียวนำเอามรสุมตะวันตกเฉียงใต้
หรือว่ามรสุมฤดูฝนที่พัดปกคลุมเมืองไทยของเราเนี่ยนะครับ

ดังนั้นครับในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออก
ภาคกลางตอนล่างภาคใต้ฝั่งอันดามัน

แต่ว่าจากปัจจัยของพายุลูกดังกล่าวเนี่ย
ก็จะมีบทบาทในการดูดเอาฝนดูดเอาเมฆ
เข้าสู่บริเวณศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำ

ฝนยังมีโอกาสตกได้บ้างคลื่นลมยังคงแรง
ใครที่จะเที่ยววันหยุดสุดสัปดาห์นี้ก็วางแผนกันดีแล้วกัน
นี่คือภาพรวมของสภาพอากาศในเช้าวันนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป